กับนางฟ้าสวยไม่เกรงใจเพื่อนไม่ปรึกษาพ่อแม่ เบื่อตัวเอง มาก เลยอะ ฮะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวปุยปุย เวลาคน
อื่นชมเวลาคำชมอะไรเขาให้คนอื่น
พูดไม่ใช่เหรอพูดเองอย่างนี้ได้ไง ก็ไม่มีใครพูดก็ฉันก็ชม
นี่มานั่งอู้อยู่ได้ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยวไงไหนอะไหนอะเร็วๆเซ่

เราจะไปสวีทกันให้ทะเลมันหวาน

มีที่นั่งชิวเผลอนั่งไปนั่งมา

บ้าผู้ชายหรือเปล่าถ้าจะ ไปกัน ใหญ่แล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วฉันว่าให้น้องมินพาไปเลยดีฝ่า บ้า บ้า บ้าฉันบ้าจริง
ไหม ไปกันเลยค่ะกับช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ ไปไปไปไป ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมินในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันอีกเช่นเคยนะคะและตอนนี้มินก็ยังอยู่ที่หัวหินนั่นเองค่ะ
ที่พักหลักร้อยในวันนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลย
แฟนหัวหินรีสอร์ทนั่นเอง

อย่างที่คนรู้จักกันดีนะคะว่า

อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาอย่างยาวนานค่ะ
และที่เจ้าของนะคะเขาตั้งชื่อนี้เพราะว่าเขาเนี่ยชื่นชอบแล้วก็หลงไหล
ช้างมากๆเลย และที่พักแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม มิ้นบอกเลยค่ะว่าครบเครื่องสุดๆ
แต่ว่าจะครบเครื่องยังไง ตามมิ้นมาเลยดีกว่า

คุณผู้ชมนะคะ บอกราคาก่อนเลยละกัน
ว่าราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท

และนี่ค่ะก็คือห้องราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท

ความสะดวกครบครันเลยค่ะ
ภายในห้องนะคะของแต่ละห้องค่ะก็จะ

เป็นช้างนะคะ แปะอยู่นะคะ ตกแต่งเลย
และแต่ละห้องนะคะ ภาพวาดก็จะไม่เหมือนกัน
ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวค่ะ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอเคมากๆเลย แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ

แต่ว่ามิ้นมีอีกห้องหนึ่งมาแนะนำจะเป็นห้องไหนเดี๋ยว

ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาททุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะ
แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ต้องการความพิเศษขึ้นมาอีกนิด เกินงบของเราอีกแค่ เก้าสิบ บาท

เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ
แหมใครที่อยากจะแบบอาบน้ำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศค่ะแบบว่า
พูดแล้วก็อยากจะไปจิบกาแฟชิลๆข้างสระน้ำ
มินว่าไปกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้แอบไปเปลี่ยนกางเกงค่ะ
มานั่งชิลตรงจุดนี้นั่นเอง
ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นสระน้ำเกลือค่ะ
ที่เป็นสระน้ำเกลือเพราะว่าจะไม่ทำลายผมแล้วก็ผิวของคุณผู้ชมนะคะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังหาที่พักผ่อนหย่อนใจ

แล้วที่พักแห่งนี้ยังใจดีสุดๆค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากได้นะคะ เข้าไปร่วมสนุกกับทางแฟนเพจค่ะแม่บ้านประจันบานของเราได้เลยนะคะ
จะได้มาพักที่พักดีๆ ราคามิตรภาพนะคะ
อยู่ใกล้กับทะเลนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ
แหม มันช่างดีอะชีวิตดีดีอะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ขอนั่งชิลก่อนนะ แต่ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ
เพราะว่ามินจะพาคุณผู้ชมไปหาของอร่อยหลักสิบกันจะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเรียกได้ว่าไปนอนแบบชิวเลยอะเธอ
ฟินสุดๆอ๋อไม่ได้
ไม่ได้เลยวันนี้นะคะแอร์เป็นคนบอกน้องมิ้นนะคะให้เอา gift voucher มาแจกด้วย

มาแอร์คนเดียวแอร์เป็นคนบอกน้องมิ้นตอนแรกน้องมิ้นจะไม่เอาแต่แอร์บอกเอามาเถอะเพื่อคุณผู้ชม

ทั้งสวยและใจดีแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนในรายการแม่บ้านประจันบานเท่านั้น

แต่ว่าเธอจะสวยกว่านี้ถ้าเกิดพาดิฉันไปทานของอร่อยหลักสิบ
โอ๊ยไม่ต้องพูดเลยเรื่องนี้ฉันพาไปอยู่แล้ว
ขอบอกนะว่าช่วงหน้าจะพาไปอร่อยแบบหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว
เฮ้ยพูดแล้วบิวบอกอะ
งั้นพักกันสักครู่ไหม พักเถอะ
กลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ